เพื่อคนไทย

เป็นคนที่ปลุกกระแสการเชียร์ให้กับทีมชาติไทย

น้าถั่วแระเชิญยิ้ม ไทยแลนด์เชียร์เป็นไหมเนี่ยเชียร์เป็นไหม

คุ้นเคยกันดีนะฮะนี่คือผู้นำเชียร์นะครับ

นะฮะมีกีฬาไหนบ้างครับที่ไปตามเชียร์

แน่นอน แน่นอน มวย ชัดมากนะฮะว่ายน้ำ
ว่ายน้ำนะครับที่ไม่ค่อยได้ไปก็คือเรือใบครับ มันอยู่กลางทะเล

เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าทุกชนิดกีฬาเนี่ยจริงๆแล้ว ผิด ผิดพลาด ผิดนะครับและอีก

เอาไว้นะไป เรือใบลงทะเลไม่ได้ เรือใบ
โอ้โหไปลิฟต์หนึ่งแล้วจะเชียร์ตอนไหนอะ

เอา ตบแดงตบดำตบแดงเฮ้
โอ้ get out get out
สมัยก่อนกับสมัยนี้มีความแตกต่างกันยังไง
สมัยก่อนก็จะมีสี่ห้าคน

แต่สมัยนี้ผมว่ายกนิ้วให้เลยนะครับว่า
คุณเชียร์ได้ประทับใจแล้วก็เหมือนต่างประเทศมาก

มีธงยกมีอะไรมีกองเลยตุ้งตุ้งตุ้ง

มันมาจากว่าเป็นบอลอาชีพกันขึ้นมาแล้ว
ช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยเราก็ไปเล่นตลกที่เชียงใหม่

แล้วเราไปอยากเห็นสนามเจ็ดร้อยปีของเขา

เราก็เลยเข้าไปนวดเขาไปคุยกับเขา
พี่เหนื่อยไหมพี่ซ้อมนานไหมเนี่ยซ้อมกี่ปี

ไปดูสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่

นักกีฬาเขาซ้อมอยู่ นักกีฬาเขาซ้อมอยู่
ครับ ไอ้ช่วงนั้นอะมันแวบเข้าหัวใจเราว่าโหพี่ซ้อมกันขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วมีใครไปเชียร์พี่บ้างไหมบอกไม่ค่อยมีหรอก
เราไปเห็นเม็ดเหงื่อของเขาเนี่ยเขาทำเพื่อประเทศชาติอะ
เขาทำเพื่อใครเ ขาทำทำไม อ่า อ่า
แต่ถ้ามันไม่มีกองเชียร์เนี่ย แล้วเขาจะกำชัยชนะมาได้ยังไงอะ
จุดนี้ครับที่มันประกายขึ้นมาในสมองผมว่าเฮ้ยเราต้องเป็นเป็นกำลังใจให้กับเขานะ เขา อ่า
เขาถึงจะมีกำลังใจที่ว่าจะไปเชียร์ไปเชียร์เขาแล้วเขาได้ชัยชนะมา
คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเป็นผู้นำเชียร์
มันทำด้วยหัวจิตหัวใจมากกว่านะครับพี่
ก็เลยกลับมาที่ท้องสนามศุภชลาศัย วันนั้นรู้สึกจะเป็นเรื่องราวของซีเกม ฮะ
นั่นแหละครับ เป็นประกายแรกเลย
เรื่องราวของการแต่งกายเนี่ยก็พยายามแต่งไปทุกประเทศนะครับ
เครื่องแต่งกายเราเยอะอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องราวของลิเกเนี่ยก็เยอะมาก
แล้วก็เอาชุดพวกนั้นมาใส่ อะไร ใส่เป็นชุดอะไรต่างๆ เล่นตลกหรือเล่นลิเกเนี่ยชุดเยอะอยู่แล้ว
ลาวพม่าแขกอะไรเนี่ยเราแต่งหมดเลยเวลาเราไปเชียร์ในเมืองไทย ครับ
พอถึงเวลานั้นเราก็ขนไปต่างประเทศเลยห้าชุด
พี่เชื่อไหมว่ามันลำบากมาก มันจะติดตะขอมันจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันทำคนเดียว อ๋อ
มันไม่มีพวกไม่มีใครที่ ไม่มีทีมงาน ไม่มีทีมงาน
เพราะทุกคนก็เดินทางไปดูนักบอลเขาก็ซ้อมของเขา
มันไม่มีไม่มี เช้าขึ้นมาเราเราต้องรีบแต่งตัวแล้วอะหลังๆมาก็เลยต้องคิดแล้วว่าเราจะทำไงให้มัน ง่ายและรวดเร็ว

ใช่ก็เลยได้ชุดนี้ขึ้นมา

มันมีมันมีอะไรดีเด่นอะไรตรงไหนแล้ว

เพียงแต่บอกชาวต่างประเทศเขาว่าชุดนักรบสมัยโบราณของไทยเรา
เมื่อไหร่ที่กองทัพมีผู้นำแบบนี้แต่งตัวลักษณะนี้
มักจะได้ชัยชนะ อ่า เรา

ถูกต้องเราก็เลยเป็นแม่ทัพของนักกีฬาเนี่ย

เราก็ต้องลุยเราก็ไม่หนี

ในเมื่อในเมื่อกองเชียร์ของเรา
มันกำลังเป็นภาระกำลังที่สำคัญที่สุดตอนนั้น

เขาอยากได้เห็น ทงไตรงที่โบกสะบัด
เขาอยากได้เห็นคนไทย ที่มาให้กำลังใจ เขา ไป เมือง ไทยไม่เท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ฮะ ไปอยู่เมืองนอกหันไปเห็นธงชาติมันมี
กองเชียร์เนี่ยมีส่วนสำคัญมาก
เพราะเขาได้กำลังใจจริง
อยากให้น้าถั่วแระให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยหน่อย
หรือว่านักกีฬา ทุก ประเภทเลย โอ้ นักกีฬาทุกประเภทเลยดีกว่านะครับ
อะไรก็แล้วแต่ครับมันเป็นเรื่องราวที่
เราจะต้องมีการแข่งขันเราจะต้องมีการ
นำชัยชนะมาสู่ประเทศทุกคนในประเทศไทยนะครับ
อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ

ขอให้ท่านมีสติแล้วก็ปัญญาที่จะสู้กับ
ทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านนะครับ
อย่าจะแต่รู้คำว่าชนะอย่างเดียว
ให้รู้จักคำว่าแพ้บ้างวันไหนถ้าเราแพ้แล้วเราจะไม่เสียใจเลย

ไม่ใช่จะเอาชนะชนะชนะอย่างเดียว
แล้ววันไหนถ้าคุณแพ้แล้วคุณก็จะเสียใจ
โอ้กองเชียร์ครั
ครับ สบายดี สบายดี สบายดีไหม สบายดีไหมครับ

เพราะว่าคู่แข่งขันนั้นอาจจะยั่วยวนเรา
เราก็ต้องระงับคนของเราให้ได้เท่านั้นเพียงพอแล้วครับ
จะได้ไม่มีเรื่องกันมันเป็นการสมานฉัน
และวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณน้าถั่วแระเชิญยิ้มมากนะฮะ
และในฐานะกองเชียร์อย่างพวกเรานะครับก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์
ไปเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ
และฟุตบอลไทยจะเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอน
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ปูนปูนไทยแลนด์สู้

คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าแฟนบอลทีมช้างศึกไทย
ที่คอยส่งเสียงเชียร์และส่งแรงใจ

ทั้งที่อยู่ในสนามและนอกสนาม

ทุกเสียงเชียร์จะเป็นพลังและแรงใจให้กับเหล่า

ขอขอบคุณพลังศรัทธาของคนไทยทุกคน
ที่ติดตามรายการของเรา

ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ

อยากจะขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกท่าน

ภารกิจที่ต้องรับใช้ประเทศชาติอีกเยอะครับผม
ถ้าไม่มีคนเชียร์ก็ไม่รู้จะเตะให้ใครดู
เวลาเล่นดีหรือเล่นไม่ดีก็

สำเร็จ
พวกเราตั้งใจพวกเรามุ่งมั่นในการฝึกซ้อม
แล้วก็เต็มที่จะเต็มที่ทุกครั้งในการแข่งขัน
เพื่อเพื่อแฟนบอลชาวไทยเพื่อประเทศไทยแน่นอนครับ

ผมได้เกิดมาแบบทำหน้าที่

ถ้าทีมชาติไทยชนะพวกคุณก็ชนะทุกคน

จะเชียร์สุดแรงใจเรา
จะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย
เมื่อชัยชนะจะสู้ไปด้วยกันเราจะเชียร์
บอลไทยเพื่อคนไทย